ที่เชียงใหม่ค่ะภรรยาคนนึงระแคะระคายว่าสามีเนี่ย
น่าจะมีกิ๊ก เป็นแบบสัมพันธ์ลึกทำไมพี่อุ๋ยหน้าตาดูระแวงคะ
พี่ไม่ได้ไปเชียงใหม่เนอะ อ่า ไม่ได้ไป
กำลังดูอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออคือระแคะระคายเลยว่าสามีมีกิ๊กแน่แน่
ไปแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้หญิงในหมู่บ้านก็คือคอยพยายามหาช่องแบบสอดส่องดูตลอดเลยนะ
จนกระทั่งไปเจอภาพหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายคู่กัน แล้วก็เลยเอาภาพนี้ไปเค้นถามสามีว่า
ตกลงนอกใจใช่ไหม ในหมู่บ้านสามีก็ยอมรับว่าเออ เอาในหมู่บ้านเลยเหรอ
นอกใจจริงบอกไปเรียกมาเลยไปเรียกมาแล้วมาคุยเคลียร์กันที่บ้าน
สามคนคุยเคลียร์กันอีท่าไหนไม่รู้ค่ะเมียคว้ามีดปักอกผัวตายเลยค่ะ
นี่ค่ะ ตอนเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเป็นตำรวจสภฝางนะคะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบบอกอ้าวได้รับเหตุว่าคนถูกแทงเสียชีวิต
ผู้ตายคือนายคำหลู่อายุสามสิบปีเสียชีวิตอยู่กลางถนนหมู่บ้าน
สภาพคือถูกแทงด้วยมีดเข้าราวนมซ้ายหนึ่งแผล เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
มือมีดภรรยาชื่อนางสร้อยอายุสามสิบปีนะคะ จับได้คามีดเล่มนี้เลยแหละ
ตำรวจนี่คือคุมตัวไว้เนี่ยค่ะล็อกกุญแจมือไว้กับเสาบ้านแบบนี้
ครับ ถามนายสุรศักดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านห้วยหมักเลี่ยมก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้
ฝ่ายหญิงภรรยาจับได้ว่านายคำหลู่แอบไปมีความสัมพันธ์กับหญิงในหมู่บ้าน
ก็ติดตามหาข่าวใช้คำนี้เลยนะติดตามหาข่าวทั้งสองคนมาโดยตลอด
จนกระทั่งไปเจอภาพถ่ายของทั้งคู่ในโทรศัพท์ก็เลยแอบก๊อปปี้เอาไว้ อืม
แล้วก็ไปเค้นถามสามีบอกนี่เธอนอกใจฉันใช่ไหม
เธอมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมสามีก็ยอมรับว่ามีจริง
บอกงั้นนัดมาเลยนะนัดมาเคลียร์ที่บ้านบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ
ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นคนที่สามเนี่ยก็มานะคะ
แล้วก็ตีกันตั้งแต่กลางหมู่บ้านเลยตรงถนนกลางหมู่บ้านตีกันตรงนี้
ไปไม่ถึงบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะทะเลาะวิวาดกัน
แล้วฝ่ายภรรยานางสร้อยเนี่ยก็คว้ามีดปลายแหลมวิ่งไล่แทงในคำหลู่สามี
สามีก็วิ่งหนีออกมา มันจบไปรอบนึงแล้วนะพี่อุ๋ย
วิ่งหนีออกมาแล้วนึกว่าจะจบพอสามีย้อนกลับเข้ามาอีกรอบ
ทะเลาะกันอีกคราวนี้นางสร้อยก็หยิบมีดขึ้นมาอีก
แล้วแทงปักเข้าไปใต้ราวนมซ้ายโอ้โหนายคำหลู่ก็พยายามวิ่งหนี
แต่สุดท้ายก็ล้มลงสิ้นใจตายตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่ากิ๊กเดินมาที่นี่เนาะ
เดินมาถึงที่นี่ปุ๊บอ่าทีนี้ไอ้ขลูก็วิ่งออกมา วิ่งจะบอกกับแฟน
ไอ้บอยกิ๊กมันไม่ต้องขึ้นมาเรื่องเดี๋ยวเราจะเคลียร์กับระหว่าง